มาก อยากจะหาที่คลายร้อน
ทำยังไงดีโอ้หลบตรงนี้มันซะเลยครับ

จะอยู่ตรงนี้มีอะไรไหม แน่ใจนะอยู่ในนี้
ถ้าปิดเข้าไปแล้วก็เป็นแมวแช่แข็งเลยนะ
ไม่ให้ออกแล้วนะ จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วดูหน้ามันคุณดู ไม่สบายใจ
น่ารักจริงเลยอะ
ขอไปอยู่ด้วยคน คุณชอบที่เย็นๆเหรอคะ?
ผมก็ชอบอยู่ที่เย็นมันเย็นกายสบายใจ
อยู่ที่ไหนแล้วเย็นผมก็ชอบอยู่ที่นั่นแหละครับ
มีน่าเห็นคุณแถวนี้
พูดดี แถวนี้มันจะมีที่เย็นไง

คุณไปเดิน ใช่ อะไรนะ ที่เปียก พื้นที่เย็นเปียก